พาคุณผู้ชมไปที่เทศบาลเมืองระโนธจังหวัดสงขลากันหน่อยนะคะ
หลังจากที่ถูกน้ำท่วมพ่อค้าแม่ขายเขาบอกว่าขาดรายได้ ครับ
ก็ต้องทำให้นำสินค้ามาขายกันข้างถนนกันเลยค่ะ
ทำแบบนี้มาประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้ว
ติดตามบรรยากาศล่าสุดได้จากคุณนันทพรธาวระ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานมาจากพื้นที่จังหวัดสงขลาเชิญค่ะ
บริเวณที่ทีมข่าวยืนรายงานอยู่ในขณะนี้นะคะ
ก็คือถนนเส้นราชบำรุงในเขตเทศบาลตำบลระโนธจังหวัดสงขลาค่ะ

ที่ทางเทศบาลระโนธนั้นได้อนุญาตให้บรรดาพ่อค้าแม่ค้า
สามารถนำสินค้ามาวางขายบนถนนเส้นนี้ได้ค่ะ
เนื่องจากว่าภายในตัวตลาดเทศบาลนั้นยังคงมีน้ำท่วมขังในบางจุด
จากการที่ทีมข่าวได้ลงพื้นที่สำรวจในเขตเทศบาลนะคะ
พบว่าถ้าใครขับรถผ่านไปมาบริเวณนี้ก็อาจจะคิดว่ามีตลาดนัดนะคะ
แต่จริงแล้วเป็นบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่เคยขายสินค้าบริเวณในตัวตลาดเทศบาลเมืองระโนด
แต่เนื่องจากว่าน้ำที่ท่วมขังมานานกว่าหนึ่งเดือนค่ะ
ทำให้พ่อค้าแม่ค้านั้นขาดรายได้นะคะ
จึงต้องนำสินค้ามาขายบนถนน
ซึ่งทางเทศบาลเองก็ได้อนุญาตให้นำสินค้ามาขายโดยที่ไม่คิดค่าเช่าค่ะ ค่ะ
และอยู่ข้างหน้าเรานี้ก็คือท่านนายกเทศมนตรีตำบลระโนธนะคะสวัสดีค่ะ
คือหลังจากที่น้ำฝนตกหนักตั้งแต่วันที่หนึ่งมกรา น้ำก็เริ่มท่วมถนน บริเวณหน้าตลาดน้ำจะท่วม
หัวเขา ทำให้ชาวบ้านผู้ซื้อของไปซื้อของในตลาดไม่สะดวก

จะมีครั้งนี้ที่แรงสุดใช่ไหมคะจากนี้ไปคาดว่าการระบายน้ำจะเร็วขึ้นแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าจะกลับไปขายที่เดิมได้ได้ยังไง
แต่ว่าเตรียมที่ย้ายแม่ค้าไปกลับที่เดิม
แต่เห็นไอ้การพยากรณ์อากาศอยากป้องกันภัยแล้วก็
ท่านก็บอกว่ามันจะมาอีกลูก
เพราะว่าฝนตกนิดเดียวก็ท่วมอีกแล้ว
ก็รอถ้าว่าหลังจากวันอาทิตย์นี้
ถ้าว่าน้ำฝนไม่มาแล้ว
ก็ไม่กล้าก็เลยกลับไปที่เดิม
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
สำหรับบรรยากาศการค้าขายริมถนนแห่งนี้
ก็ไม่ต่างกับตลาดสดภายในตัวเมืองของตลาดเทศบาล
เพียงแต่ว่าเปลี่ยนสถานที่

ก็บอกว่าจะต้องระมัดระวังเรื่องของรถรา

และก็ยังคงมีรถสัญจรไปมาตามปกติค่ะ
ถ้าจะสังเกตเห็นนะคะก็มีทั้งพ่อค้าแม่ค้าที่เช่าเต็นต์และไม่เช่าเต็นต์นะคะ
ใครที่เช่าเต็นต์ก็จะต้องเสียค่าเช่าเต็นต์หลังละห้าร้อยนะคะ
ส่วนใครที่ไม่เช่าก็สามารถที่จะวางขายได้เลย
โดยที่ทางตลาดเนี่ยไม่ได้เก็บค่าเช่านะคะ
จากการสอบถามพ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่ค่ะบอกว่าน้ำท่วมตลาดที่ผ่านมากว่าหนึ่งเดือนทำให้ขาดรายได้นะคะ
แล้วก็น้ำอาจจะยังท่วมขังอีกนานค่ะ
ดังนั้นพวกเขาจึงต้องการพื้นที่ทำมาหากินยอมเสี่ยงที่จะนั่งขายบนถนนค่ะ

แล้วก็นี่ค่ะเป็นสินค้าที่เอามาจากบ้าน
คุณป้าเป็นไงบ้างคะขายของที่นี่ลำบากกว่าในตลาดไหม
ช่วงน้ำท่วมตลาดเป็นยังไงบ้างเราขายของได้ไหม ไม่เป็นอะไร สบาย เออ พอดี อยาก อยาก อยากให้น้ำที่ท่วมในตลาดลดเร็วๆยังไงบ้าง จะกลับไปขาย เร็วเร็ว เนี่ยเก็บตังค์ไปขาย น้ำท่วมตลาด

Dua puluh.

และด้านซ้ายของดิฉันนี้นะคะก็คือทางเข้าตัวตลาดเทศบาลเมืองระโนดนั่นเองค่ะ
ซึ่งขณะนี้จะเห็นได้ว่ายังคงมีน้ำท่วมขังในบางจุด
แต่ทางเทศบาลเองก็ได้เร่งทำความสะอาดเพื่อฟื้นฟูให้
พ่อค้าแม่ค้าสามารถกลับมาขายสินค้าได้ตามปกตินะคะ
และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศภายในตลาดริมถนนของตัวเทศบาลเมืองระโนดค่ะ
นันทพรธวระทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดสงขลาค่ะ